เรื่องราวความตื่นเต้นก็ผ่านพ้นไป
เรื่องราวความเชื่อยังอยู่ในใจเราเก็บไว้ก่อน

เพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้หลายคนอาจจะอยากหาอะไรแซ่บอร่อย

ไปกินก๋วยเตี๋ยวเล้งและซุปเล้ง
ที่ว่ากันว่าร้านนี้นะคุณค่ะ

ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าคุณจะอร่อยมาก

เก๋ไก่ สมกับชื่อร้านเลยค่ะ
ชื่อว่าร้านไผ่ยักษ์พยาว

ตั้งอยู่ที่ตะมนต์บ้านต่อมจังหวัดพยาวนี่เอง

ร้านนี้ถูกอกถูกใจมากเลยนะคะ

ชอบกินอาหารรสจัด
โดยเฉพาะคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวและซุปเล้ง

ที่อร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บ

เข้าไปกับกระดูกทั้งนั้น
แล้ว ถูกเลยนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาในภาชนะที่เป็นไม้ไผ่อะเป็นกระ
ไม้ไผ่ลำใหญ่แบบนี้เหมือนเป็นชาม

ใช่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ

ซุปเล้งเล้งแซ่บก๋วยเตี๋ยวเล้ง
อย่างที่ว่ามานี่ถือว่าเป็นเมนูเด็ดเมนูแนะนำ
ไม่ว่าใครจะไปทานแต่ละครั้งก็ต้องสั่งเมนูนี้แหละ
เพราะว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยก็คือการต้มเนื้อหมู

ตะเกียบยาวมากค่ะยาวไปถึงเชียงใหม่เชียงราย

แต่เห็นมันยาวอย่างนี้เป็นห่วง

ใครชอบบอกว่ายาว
คีบได้เยอะก็คีบกันไป

นอกจากตะเกียบเก๋ภาชนะเก๋แล้วยังต้องบอกเลยว่าพวกของรสชาติเนี่ย
ความสดความหอมความกลมกล่อมของวัตถุดิบต้องยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่ง

เท่านั้นยังไม่พอนะคะที่ร้านนี้ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกสรรได้ตามความชอบใจนี่นี่นี่ ส้มตำ ค่ะ อ๋ออุ้ยส้มตำข้าวโพดคุณ โอ้ ดิฉันชอบมาก อืมโอ้ ชอบชอบชอบ ชอบใช่ ค่ะ แล้วก็ยังมีพวก
นูยำรสเด็ดแซ่บๆอีกมากมายแล้วแต่คุณจะสั่งมาเลยคุณดู อร่อยอร่อย ครับ นี่ถ้าไปนะผมต้องสั่งอย่างแรกเลยส้มตำปูผมชอบทาน น้ำลายไหล
สั่งเล้งมาทานด้วย แล้วก็บะหมี่แห้งก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้นะอร่อยอร่อยแน่นอนนะคะใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศ ดีครับ
สบการณ์เก๋ๆการรับประทานก๋วยเตี๋ยวในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ ไปกันได้เลยนะคะร้านไผ่ยักษ์พะเยา ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้า เออ อืม

เป็นภาชนะได้แล้วก็เรียกได้ว่าได้บรรยากาศ
บางทีเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมของไผ่อ่อน
ด้วยนะก็จะมีความเป็นธรรมชาติปนกันไปด้วย
มีไอเดียดีนะตะเกียบเขาก็ยาวมาก
ถ้าดิฉันไปกับคุณชนะฉันก็จะทานตะเกียบยาว
โอ้โห ทีนี้ ตาผมก็จะบอดเพราะโดน แล้ว นั่งข้างๆคนชนะ
แทงสูงมาก อร่อยค่ะลองไปทานกันดูได้นะคะใครแวะเวียนไป